คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วสภาความมั่นคงแห่งชาติ
มีมติขยายเวลาการใช้พรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน
ก็ไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้
เพื่อเป็นการรองรับการผ่อนคลายหรือว่าปลดล็อกระยะที่สามด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีการเสนอต่อที่ประชุมสอบคอในวันพรุ่งนี้

ติหรือสมชมีมติขยายพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนถึงสามสิบมิถุนายน

สบคในวันพรุ่งนี้หากเห็นชอบ

คณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม

เพราะไม่อยากให้เกิดการระบาดของโรคในระลอกที่สอง

ระยะที่สามและการห้ามออกนอก
โดยพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการ
สมชระบุจะพิจารณาผ่อนคลาย
ให้อยู่ในห่วงระยะเวลาที่เหมาะสม

ฉุกเฉินไม่มีการเมืองมาเกี่ยวข้อง

ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

จะเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นผลต่อเนื่อง

การเคลื่อนไหวของ เอ่ออะไรของ

ที่จะต้อง มีชีวิต

ส่วนแพทย์หญิงพันธิมลวิปุลากร

ตรการป้องกันโควิด สิบเก้า กับเด็กในโรงเรียน

ซึ่งที่ผ่านมาไทยพบเด็กอายุ สิบถึงสิบเก้า ปี

จึงต้องมีมาตรการควบคุมป้องกันโรค

นักเรียนบุคลากรที่จะเข้า

วบคู่กับการสอบสวนประวัติความเสี่ยง
หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย
ตลอดเวลามีจุดล้างมือ
ด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์

และไม่มีกิจกรรมที่มีการสัมผัสร่วมกัน

ร่วมประชุมศูนย์โควิดสิบเก้ากรุงเทพมหานคร

ที่ใช้ควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า

มาศึกษาปรับใช้กับพื้นที่กรุงเทพ

เมื่อมีรายงานการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ปิดท้ายที่นายอิทธิพรบุญประคอง

ตรวจดูมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อน
การเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปาง
ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน

จะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า

หากพบว่ามีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา

หน่วยเลือกตั้งพิเศษที่อยู่ใกล้เคียง

ต้องทำความสะอาดคูหาลงคะแนน

จากเดิม สามร้อยยี่สิบเอ็ด หน่วย

ซึ่งมาตรการทั้งหมดได้รับการยืนยัน

ว่าสามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน